ก็ปกติคือเราก็ทำงานตามปกตินะครับ
แล้วก็พอเสร็จงานเราก็กลับ

ครับ จะลดปริมาณงานลงไปพี่ติ๊กแบบว่า
จะต้องแบ่งเวลามาดูแล

ก็ปริมาณงานตามปกติเลยครับตอน

ไม่ได้มากไปกว่าเดิมอะไรนะก็

จริงแล้วที่บ้านก็จะมีคุณยาย
คุณยายคุณย่าช่วยดูแลนะครับ

ครับครับผม ครับ เอ่อน้องเต็งเขาเขาก็เอ่อ

ก็ยังดูน้องห่างอยู่นะครับ

ครับ

คือยังไงเขาก็น้องเต็นต์เนี่ยเขายังรู้สึกว่าต้องการแม่
อยากจะให้คุณแม่มีเวลาให้เขาเยอะ

ให้การดูแลให้เวลากับน้องเต็นต์

เขาไม่เข้าใจหรอกเขาคิดว่าจะมีอะไรบางอย่าง
แย่งความรักจากเขาไปนะครับ

ให้เวลากับเขาเต็มที่หรือเปล่า

คือผมว่า ไม่แน่ใจว่า

ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องสองหรือเท่าไหร่นะครับ

ถ้าคนนี้เนี่ยเหนื่อยมากๆเราก็อาจจะพอก็ได้ไม่แน่ครับ

ค่ะ เอ่อจริงแล้วจะลูกสาวหรือลูกชายก็ได้นะครับครับ
หรือว่าถ้าเกิดจะมีผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ชายลุ้นไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ

ครับผมขอบคุณค่ะ